เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับสองนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ถึงแม้ว่าฟ้าต้องลิขิตให้พบเจอแต่อุปสรรค
แต่เขาทั้งสองก็ยังฝ่าฟันต่อสู้เพื่อตนเองและครอบครัวต่อได้สำเร็จ
กับป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวนักมวยและไก่ทอดลิเกดาวร้าย
จากนั้นจะพาไปพบกับเจ้าของร้านเคฟไส้แตก
กับเรื่องราวเส้นทางแห่งความสำเร็จ
กว่าจะมาเป็นแบรนด์ที่ขายดิบขายดี

จนมีแฟรนชายในประเทศไทยมากกว่า สองร้อย สถานี
อีกทั้งยังได้ขยับขยายไปถึงต่างประเทศ

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกแบบนักมวยด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เราพระเอกขุนแผนครับผม

ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนักมวย ดีมากเลย

นี่คือหนังไก่ทอดแถม

รสชาติไม่ธรรมดาครับ
น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย

ไม่ ของผมอร่อยกว่า
น้ำซุปเข้มข้นนี่หมูมีทุกอย่างเย็นตะโฟทุกอย่างมีหมด
แม่อยากจะให้เจ้าของร้านเขาเนี่ยมาประชันกันในรายการไปเลย
ฝ่ายแดงป๊อกป๊อกตูนบ็อกซิ่งสแลม

ส่วนอีกฝ่าย

ดาวร้ายแห่งโคราช

ไก่ทอดดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินกันไม่ลง

เดี๋ยวสมัครเล่นนะหนักกันเลยหนักกันเลย ดันไว้นะ คุณต๊อกเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ต่อทำไมถึงผกผันชีวิตทำไมต้องมาขายก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยว
อาชีพนักมวยมันมีช่วงอายุหนึ่ง

อยากมีอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวได้

เอาความเป็นที่เราเป็นนักมวยจริงเนี่ยนะครับ

ผมก็เอารูปที่ผมขึ้นชกมาติดไว้ที่ร้าน

เดี๋ยวโดนต่อย ขอโทษขอโทษขอโทษ ต่อยได้เลย
ได้ข่าวว่าแบบเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ทีละอย่างนะคะใช่ครับเป็นพนักงานห้างแล้วก็ต่อยมวยไปด้วยเก็บเงินซื้อไว้เดือนละหนึ่งอย่างผมเก็บมาประมาณสองปีกว่ากว่าจะได้ครับ อยากจะให้พี่ต้อมฝากร้านหน่อยดีกว่า

ลองไปทานกันได้นะเจอพี่ต้องเนี่ยบอกเลยพี่เขาไม่ใช่นักเลงแค่ใส่กางเกงนักมวย
คุณผู้ชมฮะยังไม่หมดนี่นี่ของผมก็มีคุณลืมของผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่เจอกับดาวร้ายตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนก็มาแล้วนะ
อยากจะให้โชว์ร้องลิเกหน่อยละกันจัดมาสักหนึ่งบทเพลงให้กับเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ จนตรงกลางเลยค่ะ ตรงนี้เลย
บุญก็ไม่ให้ใจก็ไม่รัก แล้วคงจะคุกคักถ้าเราไม่คง
เขาให้ผมร้องรับบทดาวร้ายหากทำไม่ได้ละเตโด
งตัวโกงชักก่อนละหมดไปจากวงการเพราะขาดคนสืบสาน
และส่งเสริมที่เล่นได้แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
พอขาดคนเสริมแล้วช่วยส่ง ใครเล่นเป็นโกง ได้
แม้มีแต่คนรังเกียจผู้ชมยามเหยียดเย้ยยัน
แหกปากโวยวายไม่เคยจะได้รางวัลละเมิดคืนเลยละกันละตัวโกง
ผมนึกแปลกใจทำไมเขาจึงเจาะจงให้ผมมาเป็นโกงและจิโก

ริเกมันก็เกดีเหมือนกัน

ลิเกมันก็เกดีเหมือนกัน

แม่มันยังโกงยังโกง
เป็นดาวร้ายปีแรกอาจารย์ท่านว่าเออเราสมควรจะร้องกรนี้นะ

แล้วทีนี้พอดีวันนี้บอกว่าขอกรลิเกสักกรหนึ่งก็เลยหยิบ

ตอนนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาวร้ายหาไม่ค่อยจะมี

คนเล่นเป็นดาวร้ายมักจะโดนผู้ชมไม่ชอบอะไรอย่างนี้

ดาวร้ายนี่จะได้พวงมาลัยน้อยกว่าคนอื่นเขาเหรอครับ

ที่อยู่รอดหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้

ก็เลยลงมาทอดหนังไก่แล้วก็ลองใช้ เห็นว่า
ก็นานเหมือนกันเพราะเราไม่ได้มีสูตรอยู่แล้วถูกไหมคะใช่ครับก็จับพัดจับผูก็ลองผิดลองถูกประมาณ
ร้อยกว่าโล นี่เราเป็นคนทอดทิ้งนะเนี่ย อ๋อแต่ทอดทิ้งเพราะว่ามันเสียมันกินไม่ได้ ก็ถือว่าผิดเสียไปแล้วเป็นครูให้เราได้ศึกษา ตอนนี้ก็คือสูตรลงตัวและอร่อยขายดี ใช่ไหมคะ สูตร ลงตัวแล้วครับ
เราก็เลยคิดว่าเออเอาใบมะกรูดใส่ไปดีไหม

นี่อาการฟิน

พอไลฟ์สดออกไปแล้วก็สื่อออกไป
แล้วก็ได้มิตรภาพทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ

แล้วก็ติดต่อมาแล้วเขาก็ให้ฝากคิ้วไปบ้าง
หรือไม่ก็ยอมออกค่าส่งเอง

เพื่อใครอยากจะไปทานหนังไก่ทอดของเรา
รวมไปถึงอยากไปทานส้มตำฝีมือของดาวร้าย

จังหวัดนครราชศรีมาปักหมุดก็ได้ครับ

ในเมื่อร้องลิเกขายหนังไก่ทอดแล้วขายดี

ร้องลิเกขายแป้งบ้างไหม

ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับแม่เนย
ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับแม่เนย เออ
เชิญเข้ามาเลยนี่แป้งฉัน

นี่แป้งฉัน เออแป้งฉันแป้งโชว์โอ้โหดีจังเลย
มาเลยมาเลยมาซื้อแป้งโชว์

วันนี้สนุกจริงแล้วก็ได้เรื่องของไอเดีย
แล้วก็ได้กำลังใจจากทั้งสองท่านที่ไม่ยอมแพ้
นี่คือนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอย่างแท้จริงทั้งสองท่านครับ

จะมีความขยันอดทนอย่างเดียวก็ไม่พอ

สิ่งหนึ่งนะคะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ

เพราะว่าเรื่องนี้นะคะจะทำให้เราค้าขายปังปังปังนะคะ
วันนี้เรามีสินแสชัยนะคะมีเคล็ดไม่ลับ

ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เจอสินแสชัยคนนี้
เพราะเขามีเคล็ดลับดีเกี่ยวกับเรื่องห่วงจุ้ยมาฝาก
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถเอาไปปรับใช้กันดูได้
รับประกันรู้เรื่อง

อะว่าแล้วไง
เหรอคะ เพราะว่ามันนั่งอยู่ในองศาของทิศใต้ นะทิศใต้นี้มันเป็นทิศพลัง นะครับปีนี้ มีพลังมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วเป็นอสูรปีแล้วเป็นอสูร ว้าว
ขายดีบางทีต้องทะเลาะกับลูกค้าด้วยบางครั้ง
มีค่ะใช่ทำไมแม่นอะ อ๋อ ก็

มันก็ไม่มีอะไรก็จะซื้อขายกันปกติแต่ก็มีแบบคำเดียวมันก็ เออ โอ้ยพี่ถ้าไม่ดีจริงหนูจะกล้าขายเหรอ ใช่ใช่เออใช่
ไม่งั้นพี่ก็ไม่ต้องมาถึงบองมา เช่หรอกแต่ ปีนี้ไม่มี มีเลยคือ ไปเลย ส่ง ใช่ แต่ปีนี้ดีมากทีนี้ บอกเท่า ไหร่ อ่ามีเท่าไหร่ ฉันพอใจฉันซื้อ
มันสวยมาก เพราะว่านั่งทิศใต้มังกรอยู่ที่ทิศตะวันตก
ก็คืออยู่ในตำแหน่งของละกา ใช่เกิดปีไก่
อะยิ่งขายดีใหญ่เลยนะครับทิศใต้เป็นทิศส่งเสริมของลากา
ละกาเป็นทิศส่งเสริมของทิศใต้เช่น เดียวกันมันกลับกัน อ่าค่ะ
เพราะนั้นที่ตรงนี้ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับ
แต่นี้เรามาเดินมาดูตรง เก๊ะเงินอยู่ตรงไหน ไอ้ยะถูกต้อง อืม อยู่นี่
นะครับหลังพิงทิศใต้โอ้โหใส่ถังมาเลยนะจูเงินโอ้โหนั่งเก้าอี้อีกนะ
ถือว่าคิดถูกต้องนะเดี๋ยวนี้ผมขอตรงนี้อยากได้แสงไฟ
เออถูกต้องเก่งมากแล้วตรงนี้นะข้างบนเนี่ยนะ อาเจ้นะ อืม
ไปหาลูกคริสตัลบอลลูกดิสโก้อะ ไปแฝงถ้าลูกหนึ่งซ่อนไว้อ่าอ่าอ่า
ปังยิ่งกว่านี้อีกปังยิ่งกว่านี้อีก
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ที่เป็นทิศเดียวกับร้านนี้นะครับ
หน้าเป็นทิศเหนือหลังเป็นทิศใต้ประตูอีกด้านหนึ่งคืออยู่ทางทิศตะวันตก
ให้จัดทิศทางที่ผมบอกเราเอาน้ำมาตั้งไว้ที่ทิศตะวันตก
หรือเอาไฟ แอล อี ดี ตั้งไว้ทางทิศตะวันตกหรือเอาพัดลมหรือสิ่งที่เคลื่อนไหว
กระทั่งเสียงเพลงที่เป็นเสียงน้ำตั้งไว้ที่ตะวันตก
เหตุผลที่ว่าทำไมต้องเอาน้ำกับไฟมาไว้ใกล้ๆกัน
ไฟก็คือสุริยัน น้ำคือจันทรา
เมื่อจันทราเจอสุริยันก็เกิดความ balance

รู้เรื่อง

จะบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยนี่สำคัญจริงเนาะจริง

แล้วก็รวยเห็งเนอะครับผม
ได้รู้เรื่องของห่วงจุ้ยกันไปแล้วแต่ก็ไปปรับใช้กันด้วยนะ
ใช้มันให้ถูกวิธีให้มันเหมาะกับคุณผู้ชมให้เหมาะกับธุรกิจที่เราทำอยู่

พูดถึงเรื่องรวยเรื่องเฮงเรื่องค้าขายนะครับ
บอกเลยว่าแหล่งค้าขายสำคัญอีกที่หนึ่ง

ครับผมกับผมไปบ่อยแล้วไปเหมาทีเหมามาเยอะเยอะ

แม่ชอบมากเพราะว่ามันจะมีของเล่นเด็ก
พวกกิ๊บติดผมพวกอะไรที่มันแบบ จะบอกให้ครับ
ถือว่าคิดผิดยังไม่ถึงสำเพ็ง เอ้าทำไมอะมันก็มีของส่งไง
เพราะวันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักร้านที่ชื่อว่าหอ

และนี่ก็คือห่อหมกเจ๊สีเจ้าดังย่านสำเพ็ง
ห่อหมกยี่ห้าขายใบละเจ็ดบาท พร้อมข้าวสี่สิบบาทจ้ะ
ถ้าเป็นห่อก็ห่อละยี่ห้าไงสี่ห่อแถม
ห่อหนึ่งเท่ากับห้าห่อร้อยค่ะ เห็นเจ๊สีเข็นห่อหมกขายแบบนี้
รายได้ไม่ธรรมดานะครับเฉพาะเข็นขายในย่านสำ
ออกเข่งก็เฉพาะพันห่อจ้ะหลังร้านต่างหากจ้ะยังไม่ได้รวมรวมกันแล้วก็
จ้ะนิดหน่อยหมดทุกวันจ้ะไม่เคยเหลือเหลือแต่แม่ค้ากลับบ้านโลกเหมือนกระจอกกระจอกค่ะ
ส่งออสเตรเลียเมืองจีนเข้ามาหมดเลยจ้ะลูก

เหมือนกับญาติพี่น้องอยู่ที่กรุงเทพ

พอปิ้งเสร็จแล้วก็จะขันลงไปให้เรื่อยๆ
ไปโต๊ะกลางท่าน้ำราชวงศ์

แม่เดินสามวันก็ไปถึงแม่ฮ่องสอนพอดี

ดูจากในเพจทั้งนั้นเลย

เงินคืนทั้งหมดเลยก็ประมาณสิบห้าคนจ้ะ
ก็จะมีทีมงานของเราที่ไปต้มไข่

วันหนึ่งก็หุงประมาณสิบห้ากระติก

ไข่วันหนึ่งก็ตีไปก็หลายพันฟองจ้ะ

ข้าวมะลินัวๆไข่ต้มสบายหนึ่ง
แล้วลึงไม่ลงเลย

จุดเด่นนะนี่คือเราสวยด้วยใช่ไหม ไม่สวยจ้ะ

จะกี่ยกของไม่มีตังค์ถ่ายแล้วก็ต้องยืมตังค์คนหนึ่งมาแค่ขายจะไปซื้อวันหนึ่ง
อย่างวันครูอย่างนี้ต้องซื้อพวงมาลัยนะ
ขอโทษจริงๆมียี่สิบบาทแค่นี้ลูก

รู้สึกมัน มันรู้สึกมัน

มีวันนี้ได้ก็เพราะลูกค้าหลายๆคน

แล้วก็เจ้าของสำเพ็งทุกๆคน
เขาก็เมตตาไงคะที่ให้จอดได้อะไรได้
เพราะฝนตกเราก็ต้องทนแดดทนฝนไปหน่อย

มีแอร์เย็นให้ลูกค้านั่งสบาย

จะบอกว่าเจ๊เนี่ยนะไม่ได้ดังแค่ห่อหมก

เขาก็ดังครับ เขาดังพริกน้ำปลาด้วยเหรอ?

ขายดีมากนะคะเขาขายได้วันละนะ

สองพันห่อ สองพันห่อ นอกจากนั้นนะคะเจ๊สีเนี่ยเขาส่งไปเมืองนอกเลยนะคะ
เขามีทั้งจีนออสเตรเลียครั้งหนึ่งละหมื่นหก

จะบอกว่าเจ๊แกนะคะยืนหนึ่งในย่านสำเพ็งจริงจริง
เรียกว่าวันนี้นะคะของกินจู่ใจมากเลย

ก๋วยเตี๋ยวทั้งส้มตำหนังไก่ห่อหมกนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะเพราะช่วงหน้านะคะ
เราจะพาไปพบกับเจ้าของธุรกิจเครปไส้แตกกัน
มาเปิดเคล็ดลับความรวยนะคะช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
เคฟไส้แตกสถานีสุทธิสาร ซอยอินธรรมระสิบค่ะ
ที่สนใจเครปไส้แตกเพราะว่า
ไปเจอที่เขาขายมาพี่เห็นเขาขายดีค่ะ

วันหนึ่งขายได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ชิ้นค่ะ

พริกเผาหมูหยองปูอัดนะคะ จะเป็นเป็นเน้นไปทางไส้เค็มนะคะ
ที่หัดทำมาสอนแค่วันวันเดียวค่ะ แล้วก็อีกวันก็เปิดขายได้เลยค่ะ
เคฟไส้แตกสถานีตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ
วันหนึ่งขายได้หนึ่งร้อยแผ่นขึ้นค่ะ
เพราะว่าที่นี่ลูกค้าชอบทานหวานค่ะ
ดูจากรายการทีวีนะคะว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง
แล้วก็มีลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
ก็เลยลองซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเปิดดูตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามร้านแล้วค่ะ
จุดเด่นของเครปไส้แตกก็คือ หนึ่ง ราคาไม่แพง
ลูกค้าค่อนข้างหลากหลายนะคะ
แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่สูงมากนัก
สามารถที่จะมาประกอบเป็นธุรกิจได้ค่ะ
นี่เลยครับเครปไส้แตกร้านนี้เขาอร่อยมาก
แล้วบอกเลยว่าไส้แน่นตึงมากเลยครับเนี่ย

ไส้แตกสมชื่อจริง
มันก็อร่อยดีนะแต่แม่ว่าแม่ว่าไม่ทำได้อะ

ไม่ใช่อันนี้พูดจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็คือแป้งใช่ไหมแล้วก็ ใส่ไส้ อ่า

เดี๋ยวคือทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างก็โชว์ขิง
พูดแบบนี้มาไหมเอาไหม

มีเวทีมีให้จัดไหมครับ มาเลย

มาดูกันว่าใครจะทำเครปได้เจ๋งกว่า
ขนาดยังไม่ทำนะยังทะเลาะกันเลย

ใครจะทำออกมาได้ดูดีกว่ากันครับ
สวัสดีครับ โอ้โ ห สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะฮะ

นี่คุณยุ้ยเราใช้คุณยุ้ยเปิดรายการเลยเหรอ?

แล้วขอต้อนรับคุณยุ้ยนะครับเจ้าของร้าน

ตัวโยกเลยตัวโยก
คุณต้องดูจากมืออาชีพก่อน

ยุ้ยเขาสอนก่อน โอ้ยนี่ก็
มือไม้ถึงตลอดเลย

แต่เรื่องผู้หญิงเนี่ยเราเนี่ยทุกทีเลย

เครปของเขาเนี่ยมีสาขามากถึง

ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ห้าร้อยสิบเก้า ใช่ค่ะ

ภายในเวลาเพียงแค่สามปีสามปีเท่านั้น
แค่แป้งทำเครปของเธอปัจจุบันนะ

เราจะมีทั้งหมดห้าสูตรก่อน ครับ ค่ะ

ลูกค้าไปไปมารู้สึกว่า

ก็เลยคิดแป้งข้าวโอ๊ตดีกว่า

ใช้หวานด้วยแทนน้ำตาล ใช่ค่ะ

แล้วก็จะมาเป็นพวกแบบกาแฟ

กาแฟ แล้วก็ที่เด็ดสุดวันนี้ค่ะ

แค่พูดว่าแป้งกัญชา อ๋อที่ผมก็ยิ้มไม่ไม่หุบแล้วล่ะครับ โอ้โหสุดๆเลย อันนี้คือสูตรกัญชา

ใช่ค่ะก็คือเราก็นำ

แล้วก็มาพัฒนาในแป้งเคฟของเรา

บอกว่าไม่ได้แค่เด็ดในเรื่องของแป้งอย่างเดียวนะครับ

ไม่ใช่ไส้อันนี้ค่ะ

ไส้เครปเนี่ยมีให้ได้เลือกสรรเยอะแยะมากมายเลยเหรอครับ

ใช่ คือเหมือนยุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยอยากให้คนทุกคนกินเครปของเราได้

คือเด็กก็ชอบแป้งช็อกโกแลต
แต่เด็กๆเขาจะชอบกินมัสเมลโล่เยลลี่เม็ดน้ำตาลสี

พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นวัยทำงาน

เอามือ ไงครับเอามือไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามือลงไปไม่ได้ ที่บ้านแม่ก็ชอบเช็คกระทะแบบนี้นะ
ค่ะจะฟูฟูแล้วถึงจะลงแป้งเคฟ

อ๋อคือใช้ไฟ อันนี้ อะอันนี้ถือว่าร้อนได้ที่แล้ว แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

มีให้เลือกสองตัวจะใช้มือหมุนหรือจะใช้เครื่องหมุนอัตโนมัติดีค่ะ
ผมอยากให้คุณยุ้ยเนี่ยลองใช้แบบมือหมุนแบบมืออาชีพเขาหมุนเนี่ย

เดี๋ยวเราจะใช้มือหมุน หนึ่งกระบวยนะคะแล้วก็หมุน หนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวยนะแม่เนย อ่าหมุนแบบนี้ ก็ดูไม่ยากนะ

อันนี้คือคือรสอะไรคะคุณยุ้ยอันนี้คือวาลิลา

อยากรู้จังเลยหน้าหน้านึงเนี่ยมันวางได้สักกี่ไส้
ลูกค้าเลือกเหมือนของเราเป็นเครปไส้แตกใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ไส้แตกแปดสิบเก้าบาทค่ะ ครับ

สามไส้บางที่ก็ยี่สิบเก้าบางที่ก็สามเก้า

แล้ววันนี้ที่จะโชว์ให้ดูเนี่ยเราจะเป็นไส้อะไรบ้างครับ

ไส้ basic มากไส้ basic เบสิกมาก

ค่ะเขาบอกว่าอร่อย เห็นตอนถามคุณยุ้ยครั้งแรกอะค่ะเห็นว่าเปิดร้านครั้งแรก
คือตอนแรกที่ยุ้ยทำธุรกิจอะค่ะคือตอนนั้นน่ะคือไม่ได้มีเงินมาก
พอดีพ่อเสียพอดีแล้วก็จะเปิดร้านให้น้องสาว
คือยุ้ยเป็นคนชอบกินเคฟอะค่ะแล้วตอนเด็กเด็กอะมันจะมีร้านเคฟอยู่ร้านหนึ่ง
คือซึ่งยุ้ยเรียนจบไปอะค่ะเขาก็ยังขายอยู่
ยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเออธุรกิจเคฟมันเป็นธุรกิจที่ยังอยู่นะ
กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ยุ้ยกลับไปก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ยุ้ยก็เลยเลือกทำเครป ยังมีอยู่
จุดไหนอะครับที่ไปทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักแพร่หลายแล้วเราก็เริ่มต้นที่จะทำเป็นเฟรนชาย
อะไรคือจุดเปลี่ยนของการทำธุรกิจของเราอะครับ
คือจุดเปลี่ยนก็คือเพื่อนของยุ้ยเลยค่ะวันนั้นยุ้ยไปเจอเพื่อนทำไมถึงไม่กินเคฟร้านยุ้ย
ทำไมไปต่อคิวร้านอื่น โอ้แบบนี้น้อยใจแย่
ใช่ ใช่ยุ้ยก็เลยเดินไปถามเขาเลย อันนี้เขาเขาไม่กินเคฟร้านเรา
เขาก็เลยบอกว่าก็รอนานขี้เกียจรอ
นานใช่ไหมครับแล้วเราแก้ปัญหาเรื่องรอนานนี้ยังไงดีครับ

ก็เลยเอาสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมาพัฒนา
ก็เลยเออนั้นเปิดเป็นแฟนชายดีกว่า

อะคือการเริ่มมีแฟนชายเพื่อแก้ปัญหาลูกค้ารอนาน

เห็นว่าจากหนึ่งร้านนะฮะ
พุ่งมาสู่หนึ่งร้อยสาขาแรกเนี่ย

ว่าเออเราเปิดรับแฟนชายแล้วนะ
ก็จะได้บูธที่อยู่ข้างในมากเลยนะคะ ใช่ทำเลไม่ดี ทำเลไม่
เพราะว่าบูธมันจะถูกหน่อยยุ้ยก็เลยเอาแป้งให้มันหอมหอมเข้าไว้
ไปทิ้งตามถังขยะต่าง ๆใช่คนกินเยอะ ฮะ ให้เหมือนว่าคนกินเยอะ ดูดูดู พอคนที่
ยะเขาเห็นซองเทปอีกแล้วถัง
ก็สองเคสถังนี้ก็สองแล้วเขาก็เลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ฉลาดมาก advance มาก advance มาก
อย่างเงี้ยค่ะ เลยเอาแป้งโชว์ไปทิ้งเลย

แป้งพี่เนยเขาเอาไว้ทาหน้าส่วน
แป้งอันนี้เขาเอาไว้กิน
ถ้าเป็นขายราคาเท่าไหร่ครับ แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้า

เสียสละครับกิน เสียสละตลอดเลยอะค่ะพี่อาร์มค่ะ นี่ทำมาเสร็จแล้วจะไม่กินได้ยังไงอะ
อุ้ยกรอบมาก
พี่อาร์มชิมชิม ไม่ใช่เอาอิ่มชิม และดูอิ่มเลยอะ
รสชาติอร่อยอร่อยมากมากที่ผมชอบคือแป้งครับ
แป้งเขาหอมแล้วก็กรอบ อะไร อะไร รู้สึกถึงความ กรอบความ กรอบ
ส่วนพี่ป้องก็เริ่มเทแป้งไปแล้วครับ เริ่มหมุนเริ่มปาดเริ่มปาด ฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
ป้องเดินไปไหน นี่ทีเด็ด พี่หยิบอะไรมา พี่หยิบ
กัญชาที่ถูกกฎหมายครับ ใช่ค่ะ เพื่อเสริมสร้างความเคลิ้ม
จะอร่อยของเราปะเนี่ย มันแหนอยู่แล้ว เดี๋ยวนะเขาเขาให้ใส่
นิดเดียวพี่พี่โรย พี่โรยไปขนาดนี้โอ้ได้อยู่ พอแล้วค่ะ
ได้อยู่ของพี่ป้องก็ได้อยู่ ได้ไหมใส่ ได้ไหมคะ อุ้ยไส้
จริงจริงไส้แตกจริงจริงค่ะ นี่ ไส้แตก คุณทำไม่ดีหรือเปล่า
ช่วยวิเคราะห์วิจารณ์หน่อย เอาตรงๆฮะ เออเป็นยังไงเป็นยังไง ไม่ มันแตกหมดเลยอะ แต่ถามว่า

เพราะว่าสีเขาจะจะเหลืองสวยค่ะ

ว่าไม่เวอร์ ไม่ได้ไหม้ค่ะ
อันนี้จะแอบแอบเปลี่ยนสีนิดนึง

สองคนนี้พี่ให้ใครชนะครับคุณยุ้ยครับ
ก็จะต้องไปไปซื้อจากแหล่งที่

บาลอะเขา กำหนดมาให้ แล้วก็จะมีขายตามสาขาบางสาขาก็ไม่มี นะคะ ใช่ถ้าแป้งกัญชาเขาจะเพิ่มเป็นอีกแป้งละยี่สิบบาท ใช่ แล้วถ้าใส่ใบก็ จะเป็นใบละยี่สิบ สามสิบแล้ว แต่ว่า ใบเล็กหรือใบใหญ่ ดู ข้างใน โอ้ บางสาขาก็ไม่มี แล้วราคาครับราคาถ้าใส่กัญชาเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ ก็ เพิ่มราคา ราคาเข้าไป ครับยี่สิบบาทเท่านั้นอ่า สบายใจ เฮ้ยมัน มัน เหมือนกรอบขึ้น
ครับ ค่ะเห็นว่าเคล็ดลับในการที่ทำให้ยอดขายปัง สาม ปีนะคะ ขยายสาขาได้ถึง ห้าร้อยสิบเก้า สาขา ครับ
เป็นเพราะว่าคุณยุ้ยมีของดีค่ะ วันนี้มีมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ อ่าไปดูกันเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คุณยุ้ยคะอธิบายเลยค่ะนางกวักตรงหน้านี่คือยังไงคะ องค์แรกที่ยุ้ยได้มาก็คือองค์นี้
องค์ข้างหน้าตรงกลางนะครับ ค่ะคือพอยุ้ยได้มาเนี่ยแล้วยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าค้าขายดีขึ้นพอค้าขายดีขึ้น
องค์องค์ต่อไปเนี่ยที่ยุ้ยได้มาเนี่ยก็คือเหมือนยุ้ยกำหนดจิตในใจอะค่ะว่า ถ้ายุ้ยปิดสาขานี้ได้ หืม ครับ
ภายในเย็นเนี้ย ค่ะยุ้ยจะซื้อยุ้ยก็เลย ใช่ยุ้ยก็เลยไปขอ ครับ ปิดดิวปิดดิว
ว่าถ้าโอเคปิดได้ภายในเย็นนี้ยุ้ยจะไปเช่านะอย่างเงี้ย
ปิดได้ยุ้ยก็เลยเช่ามา คุณยุ้ยขอทราบชื่อนางกวักหน่อยค่ะ เขาจะเป็น
ได้มาจากวัดไหนอะไรยังไงคะ เขาจะเป็นนางฝักหลวงพ่อช้างค่ะ
วัดฉุกเชอที่ฉะเชิงเซาเขาจะมีแค่หกร้อยหกร้อยท่านนะคะ
คือข้างหลังอะค่ะเขาจะมีเลขกำกับว่าอันนี้องค์ที่เท่าไหร่
คุณยุ้ยไปเช่ามาหมดหรือยังคะเนี่ยหมดแล้วค่ะเอ่อไม่มีที่วัดให้เช่าแล้ว
แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะโดดสูงมากตอนนี้ ค่ะ ครับประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับตอนนี้
ก็หลักหมื่น ห้าหกหมื่นก็มีอันเนี้ยค่ะ ใช่ หลักหมื่น หลักหมื่น
บูชายังไง บูชาก็คือน้ำไม่ให้ขาดข้าวไม่ให้ขาด
ขนมไม่ให้ขาดแล้วก็บอกเขาพูดจากับเขาเพราะ
อย่างเงี้ยค่ะบอกว่าวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยฝากเอ่อ
เรียกลูกค้าให้ลูกค้าด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็คือตั้งไว้ที่ร้านเลย
ใช่ตั้งไว้ที่ร้าน ได้ข่าวว่าแบบคุณยุ้ยเนี่ยบนไอ้ไข่ด้วย ใช่
อยากรู้ค่ะยังไง คือหนัพูดแล้วดูขนลุกอีกอะคือตอนนั้นอะ
ก็คือไปเปิดสาขาและลูกค้าก็บอกว่าไปไหว้สิก็เลยไปไหว้
ตอนนั้นมีแค่ร้อยกว่าสาขาค่ะ พอไปไหว้ปุ๊บอะหนูก็บอกว่าครับ
หนูขอให้ครบสองร้อยสาขาภายในสิ้นปีนี้
ถ้าทำได้เดี๋ยวหนูจะกลับมาเอาเคปเลี้ยงสามร้อยชิ้น
กับจุดประทัดแสนเสียง ใช่ ใช่ แล้วหนูกลับมา แสนเสียง ครับ ผม แสนนัดนั่นแหละ
มันยังไม่ถึงสิ้นปีเลยนะคะ มันก็ครบสองร้อยสาขา ครับ
เดี๋ยวนะคะคุณยุตอนที่บนอยู่ที่เดือนนี้เท่าไหร่คะ
คือมันจะสิ้นปีอยู่แล้วคือเหลือเวลาอีกเพียงแค่ห้าเดือนเองจะสิ้นปี
ใช่ค่ะแล้วอีกตั้งประมาณห้าสิบสาขาซึ่งมันเหนื่อยมันยากมากเลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วมันก็เป็นไปได้พอเป็นไปปุ๊บเนี่ย
ยุ้ยก็เลยกลับไปแก้บน ค่ะเอาเครปไปแจกที่วัดเลย
เลยไปบอกเขาว่าถ้าครบทุกร้อยสาขา
หนูจะกลับมาทำเคปเลี้ยงอีกอืมอันนี้ครบห้าร้อย
ก็ไปมาห้าครั้งแล้ว ค่ะ ใช่ ห้า รอบ โอ้โ ห โอ้โ ห ไม่ใครแน่นวัดอีกแล้วนะฮะคราวนี้ ใช่
เชื่อนะคะ ค่ะ ใช่ครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเขาดูแล้วเนี่ยบางคนอาจจะอยากหาอาชีพเสริมหรือ
อยากจะลองทำเครปเป็นเป็นรายได้เป็นอาชีพของเขาครับ
ถ้าจะติดต่อมาทางคุณยุ้ยยังไงครับ ค่ะก็เข้าไปดูที่แฟนเพจ
เครปไส้แตกสถานีตัวแม่ก็ได้ค่ะ ใน นั้นจะมีรายละเอียดบอกแต่ละเซต ค่ะ
หรือจะโทร หายุ้ยก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ
โทรมาได้เลย นะฮะเพจเครปไส้แตกสถานีตัวแม่ นะฮะนี่นะครับ ใช่
คือเรื่องราวของเครปไส้แตกนะฮะของคุณยุ้ยกับวิธีคิดนะครับ
ที่ไม่ธรรมดานะฮะและวันนี้ครับกลายเป็นเครปเงินล้านนะฮะ
ที่มีสาขาถึงห้าร้อยสิบเก้าสาขาและยังมีต่อไปเรื่อยนะครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยจากเครปไส้แตกมากๆเลยค่ะ
ที่มาร่วมรายการเศรษฐีป้ายแดงกับเรานะคะ
ขอบคุณครับ ช่วงที่ทั้งสองท่านกำลังจะแงะเครปขึ้นมา
ต้องกล้า เดี๋ยวอุ๊ยหือเหรอ เดี๋ยวอุ๊ยหือเหรอ อ้าว อ้าว
เมื่อครู่คุณผู้ชมอาจคิดว่าเป็นการแสดงอันนั้นเรื่องจริงฮะ